พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีเหตุสลดใจเกิดขึ้น
คุณพ่อเนี่ยรักลูกมากดูแลลูกซึ่งเป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยค่ะ
เป็นลูกสาวแต่ว่าพิการไม่สามารถขยับร่างกายได้
คุณพ่อป้อนข้าวป้อนน้ำอุ้มลูกไปดูแลเช็ดตัวตลอดเวลา
แต่เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณพ่อท่านนี้อยู่ดีก็เสียชีวิตกระทันหันนะคะ
จากหัวใจล้มเหลวคาดว่าสาเหตุที่คุณพ่อเสียชีวิต
เป็นเพราะว่าอากาศร้อนจัดตอนนี้ก็เลยเหลือคุณแม่เพียงคนเดียว
ที่ก็ต้องรับภาระหนักขาดเสาหลักของครอบครัว
ต้องดูแลลูกสาวที่พิการคือลูกสาวพิการ
เพราะว่าไปผ่าตัดศัลยกรรมเสริมจมูก
แล้วก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นไวรัสขึ้นสมอง
ก็เลยพิการนอนแบบนี้ค่ะขยับร่างกายไม่ได้

นางสาวชมัยพรแก้วเกลืออายุยี่สิบแปดปี
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นในภาพคืออดีตนักกีฬาทีมชาติไทย

ต้องกลายเป็นคนพิการค่ะนอนติดเตียงตลอดเวลา
ที่บ้านหมู่สิบสองตำบลควนกรดอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
และทุกวันคุณพ่อคือนายสุชีพแก้วเกลืออายุหกสิบสองปี
คุณพ่อเนี่ยถึงขั้นลาออกจากสารวัตรกำนันลาออกเพื่อมาดูแลลูกสาวค่ะ
อนข่าวป่อนน้ำอุ้มไปอาบน้ำดูแลตลอด
แต่เมื่อช่วงเช้าวานนี้ คุณพ่อที่นอนเฝ้าดูแลลูกสาวอยู่เสียชีวิตกระทันหันนะคะ
คุณแม่ที่ชื่อว่านางสุพัตราแก้วเกื้ออายุหกสิบปีก็เลยบอกว่า
ปกติแล้วเนี่ยสามีนอนเฝ้าลูกสาวซึ่งพิการแขนขาลีบพูดจาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
พูดจาไม่ได้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ
ดูแลต่อเนื่องมาจนถึงเนี่ยปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดูแลอย่างใกล้ชิดมาตลอด ค่ะ

เพราะว่าลูกสาวไปผ่าตัดทำศัลยกรรมเสริมจมูก
แต่ว่าไปติดเชื้อไวรัสขึ้นสมองกลายเป็นคนพิการ
ต้องนอนอยู่กับที่นอนอยู่ที่บ้านค่ะ
คุณพ่อดูแลตลอดเวลาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ก็เกิดเหตุสลดใจขึ้นเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตกระทันหันนะคะ
ตีสี่หัวรุ่งอะ ลูกสาวร้องแม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นเพิร์ดไม่กล้าปลุกพ่อเขา เห็นน่าสงสารนะให้พ่อเขานอน แต่พอแม่เปลี่ยนเป็นเพิร์ดเสร็จแม่ก็หลับ
ต่อให้น้องนอนแล้วแม่ก็หลับแต่ไม่รู้ว่าพ่อก็ เสียเลย เราเรา

ตอนเช้ามืด
นี่ค่ะคุณแม่ก็เล่าให้ฟัง
คุณแม่บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็ต้องรับภาระหนัก
เป็นเสาหลักของครอบครัวแทนคุณ พ่อก็ต้องดูแลลูกสาวอย่างเต็มที่ต่อไปนะคะ ซึ่งก็บอกเลยว่าก่อนที่สามีจะเสียชีวิต อืม
บ่น บ่นว่าอากาศร้อนมาก ก็เลยนอนถอดเสื้อ ค่ะ
ก็เลยคาดว่าเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนี่แหละค่ะ
น่าจะเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต
เพราะว่าแพทย์บอกว่าไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
คาดว่าจะเกิดอาการช็อกหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน

แล้วก็ตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรด้วยนะคะ
คุณแม่ซึ่งก็คือนางสุพัทราก็เลยบอกว่า
หลังจากนี้ก็จะต้องลำบากเหนื่อยเพิ่มขึ้น
แต่ก็จะดูแลลูกสาวที่พิการคนนี้ต่อไปก็จะสู้ต่อไป
ก็เหลือคนเดียวแล้วคุณแม่ก็ดูแลลูกสาวนะคะ